ไอ้สายไฟระยงระยางสายต่าง
ตามเสาไฟที่เราเห็นกันจนชินตา

คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีฝรั่งเขาก็มาถ่ายรูปไปเปรียบเทียบรอบหนึ่งแล้ว
คราวนี้ฝั่งเอเชียบ้านเราญี่ปุ่นเองเขาก็บอกว่า
มันเป็นสิ่งน่ามหัศจรรย์น่าพิษวงศ์มากว่า

คือเขาถึงขั้นส่งนักข่าวมาทำข่าวที่บ้านเรา
อันนี้ไม่ใช่เรื่องที่เราจะน่ายินดีแล้วก็ยิ้ม

ไปฟังการวิเคราะห์เรื่องนี้กันหน่อยว่าเราควรแก้ปัญหานี้ได้แล้วหรือยัง
แล้วควรจะแก้ยังไงกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

ที่จริงก็มีคน ร้องเรียนมาให้ผมคุยเรื่องนี้มา พักใหญ่แล้วล่ะ ค่ะ
คุณอริยาเองก็ทำรายการรถปลดทุกข์ก็
ก็เคยเห็นว่ามีคนร้องเรียนเรื่องนี้มาเยอะนะ

เพราะว่าเป็นประเด็นที่เขาบอกว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย
มันเป็นประเด็นที่ว่าอยู่หน้าหน้าห้องแถวเขา
แฟนรายการนี้คนหนึ่งถ่ายรูปส่งมาให้ดูครับ
ว่าหน้าห้องแถวที่เขาอยู่เนี่ย
สภาพของสายอะไรสายโทรศัพท์สายไฟฟ้าละเกะละกะยังไง

เนี่ยครับ มันมันจะมี มีภาพนิ่งที่เขาส่งมาก็มี
รู้สึกจะลุงรังกว่านี้นี่เห็นไหมฮะ

แต่ว่าคนที่ไม่ค่อยได้เห็นเนี่ย
เขาบอกว่าโอ้โหมันอะไรกันนักหนา
แล้วก็บางทีเนี่ยคนที่เป็นแฟนรายการนี้เขาบอกมาว่า
สายเนี่ยมันห้อยลงมา มันห้อยลงมาแล้วเป็นเป็นสายเปลือย
เขาไม่แน่ใจว่ามันมีไฟฟ้าอยู่ไหม
มันอันตรายหรือเปล่ามันเป็นสายอะไรกันแน่
อันนี้ก็เป็นประเด็นเป็นประเด็นกันอยู่
ร้องเรียนกันมาหลายครั้งแล้วครับ
แต่ว่าเราก็เข้าใจว่าที่มันเป็นอย่างนี้เพราะอะไร
แต่ว่าวันนี้ที่มันเป็นข่าวขึ้นมา
เพราะว่าผมได้รับคลิปคลิปหนึ่งญี่ปุ่น
ก็นี่เขาเขียนเขาเขียนนำคลิปอย่างนี้นะ
ญี่ปุ่นมาทำข่าวเทคนิคขั้นสูง
ในการเดินสายไฟบนเสา
ให้มันยุ่งเหยิงเป็นอย่างดีใจกลางกรุงเทพ
ฉะนั้นก็ฟังเรื่องนี้หน่อยครับ
คุณมิ้นเป็นนักเรียนญี่ปุ่นช่วยช่วยบรรยายให้หน่อย
บอกให้ดูตรงนั้นสิ

き交うような状態です。 อ่าแล้วก็คือข้ามไปฝั่งนู้นคือทุกที่เนี่ยมีสายระโยงระยางเต็มไปหมดเลย 通過する大型車両は電線に触れてしまいそうです。

แล้วก็เนี่ยถึงขั้นต้นไม้ต่าง
ก็คือขึ้นพันสายไฟไปหมดแล้วนะคะ

เขาบอกเลยว่าไปดูตรงนั้นสินี่ขนาดสายไฟมีรังนกอยู่ตรงนั้นอีกคือนก ไปทำรังได้แล้ว อะค่ะ このような状況に多くの人が不安を抱えています。
ก็ลกค่ะแล้วแบบน่ากลัวด้วยตอนเดินกลัวแบบว่ามันหล่นใส่
人が接触し怪我をする事故が後を絶たず、首都 電力 公社はバンコクにある 総延長ひゃくに じゅうなな キロ余りの電線をにせんに じゅうにねんまでに 地中。 นี่เขา ก็บอกว่าเนี่ยคนเดินผ่านไปมาก็กลัวจะเกิดอุบัติเหตุเพราะมันห้อยลงมาในระดับที่ มันมันมันถูกคนที่สัญจรผ่านไปมาได้ถ้าเขาไม่ระวัง

向に進まなかったバンコク名物ともいえる電線の問題。 โอ้เขาพูดเลยนะบอกว่านี่ขนาดเป็นเมืองหลวงกรุงเทพเป็นเมือง ที่ ต้องพูดว่าไงคือเมืองหลวงอะเป็นเมืองที่น่าจะเจริญที่สุดแล้วเนี่ยแต่ยัง มีปัญหาเนี่ยที่แก้ไม่ได้แล้วก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยได้ใส่ใจได้รับการแก้ไขเท่าไหร่ これで一気に解決へと 向かうのでしょうか。 一方、 工事がすでに 終わった地域では 電線 が姿を消し。

คือเขาก็พูดถึงคนไทยที่ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพเลยนะคะว่าแบบ

คือที่เขาไปถ่ายมานี่มันก็เป็นสิ่งที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันจริงนะ
สายที่ห้อยลงมาแล้วก็แบบเป็นสายเปลือยอย่างที่คุณสุภาพบอก
คนเดินผ่านไปผ่านมาเขาก็บอกเลยว่ามันมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุเยอะมันอันตราย
เขาก็พูดกันว่ามันเป็นปัญหาที่เมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานครไม่คิดจะแก้หน่อยเหรอ?
ครับ คือผมเข้าใจว่าญี่ปุ่นที่มาทำเนี่ย ชีวิตเขาเกิดมาไม่ได้เห็นหรอกครับ
เพราะว่าประเทศที่เขาเจริญแล้วทั้งหลายเนี่ยสายอะไรพวกนี้เขาลงใต้ดินหมด
แต่ว่าจะโทษคนไทยในอดีตไม่ได้นะครับ เพราะว่าการที่จะเอาสายไฟสายโทรศัพท์ทั้งหลายสายไฟเบอร์ไฟเบอร์ทั้งหลายลงดินเนี่ย cost มันแพงกว่าห้อยอยู่บนเสา เท่าตัว
ฉะนั้นประเทศเรากำลังพัฒนาอยู่เงินเราไม่มีมากเราก็ใช้วิธี พาดสายเอา พาดสายตามเสา
แล้วก็พอวันหนึ่งเราค่อยๆมีเงินขึ้นถามว่าเราคิดเรื่องนี้ไหมคิดครับ ขณะนี้ในกรุงเทพเนี่ยมีหลายจุดที่เขาเริ่ม เอาสายไฟฟ้าลงดินแล้ว
มีหลายจุดแล้วนะหมู่บ้านจัดสรรเดี๋ยวนี้ถ้าทำขึ้นมาใหม่เนี่ยไม่มีหรอกครับ เขาเอาสายไฟฟ้าลงดินหมด แล้วทำให้มันดูสวยงาม
ต่างจังหวัดเดี๋ยวนี้เทศบาลนครหลายแห่ง เริ่มเอาเสาไฟฟ้าลงดินแล้ว ผมจำได้ว่าแห่งแรกๆคือ ที่หาดใหญ่เทศบาลนครหาดใหญ่
ผมเคยคุยกับคุณไพรพัฒโนเกือบสิบปีแล้วมั้งครับ คุณไพรพัฒโนเล่าให้ฟังว่า หาดใหญ่กำลังจะเป็นเมืองไอที ไอทีซิตี้
ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เป็นเมืองไอทีซิตี้ก็คือว่าไอ้สายทั้งหลายทั้งปวงที่ห้อยระโยงระยางกันอยู่ บนเสาไฟฟ้าเนี่ยต้องเอาลงดินให้หมด
ฉะนั้นเขาก็พยายามจะจัดงบประมาณใส่ลงไปเพื่อการนี้ ตอนนี้ หลายหลายเทศบาลนครในต่างจังหวัด ก็เริ่มทำอย่างนี้แล้ว
ในกรุงเทพอย่างที่บอกกรุงเทพก็เริ่มแล้วต้องค่อยๆไปครับเพราะอย่างที่ว่ามันใช้งบประมาณเยอะมาก แต่คำถามก็คือว่า และที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยต้องทำยังไง
ผมก็เห็นใจนะ ที โอ ที เนี่ยเขาพยายามจะเอาสายไปม้วนๆพยายามจัดระเบียบให้มากขึ้น เออแล้วก็ ช่างที่ไปซ่อมโทรศัพท์และอีกหน่อยเนี่ยโทรศัพท์บ้านเนี่ย เกือบจะไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครเดือดร้อนโทรศัพท์บ้านเสียสักเดือนสองเดือนแล้วมันใช้ไม่ได้ก็ไม่ไม่เอาเพราะว่ามีโทรศัพท์มือถือเข้ามาแทนมีสายไฟเบอร์ออปติกเข้ามาแทน ฉะนั้น สภาพอย่างนี้ผมเข้าใจว่า อีก
ไม่นานคงไม่ได้เห็น แต่ว่ามีอีกเรื่องหนึ่งเอาพ่วงเข้ามาเสียเลย มีแฟนๆรายการขีดเส้นใต้ บอกว่าเดินทางไปหลายประเทศทั่วโลก ไม่เคยเจอประเทศไหนมีป้ายโฆษณารกบ้านรกเมืองเหมือนเมืองไทย
ที่อื่นเขามีฮะป้ายเนี่ยแต่เขาจะเขาจะจำกัดให้ว่าขนาดใหญ่เนี่ยใหญ่แค่ไหน
ติดตั้งตรงไหนได้ตรงไหนไม่ได้ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของเมือง
มันก็ดีขึ้นแต่ว่าประเทศไทยเราเนี่ย มันยังรกไปด้วยป้าย
มีคนเขียนหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งผมจำไม่ได้แล้ว
แหมว่าจะหยิบติดมือมาหาไม่ทันเขาเขียนว่ากรุงเทพเมืองบ้าป้าย
ก็พูดอย่างนี้ครับบอกมันไม่มีประเทศไหนในโลกที่ทำให้
เอาป้ายมาลกลึงรังแล้วแข่งกันใหญ่โตใครจะทำใหญ่ขนาดไหนก็ได้
ราชการเดี๋ยวนี้คุมอย่างเดียวคือคุมความมั่นคงแข็งแรง ของโครงสร้าง
แต่ขนาดของป้ายเนี่ย ไม่คุม
ใครมีปัญญาจะทำใหญ่เท่าไหน ทำเอา
แต่อาจจะคุมบ้างว่าถ้าอยู่ติดกับถนนไฮเวย์ต้องห่างไปประมาณสามสิบเมตรสี่สิบเมตร
เพื่ออะไรครับเพื่อถ้ามันล้มลงมาเนี่ย
มันจะไม่ฟาดลงบนถนนให้คนที่ขับรถเดือดร้อน
แต่ว่าเอาเข้าจริงเดี๋ยวนี้ก็มีหลายป้ายอยู่ริมถนนเลยครับ
ติดกันเลยไม่ได้ห่างอะไรมากหรอก
ฉะนั้นเรื่องป้ายเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งว่า
เราควรจะจัดการยังไงเอาในกรุงเทพก่อนเถอะจะทำยังไง
ผมเคยคุยกับ อดีตผู้ว่ากอทม คุณสมัครสุนทรเวชขณะนั้น
ท่านบอกว่ามันจะต้องแก้กฎหมายจะต้องเกี่ยวข้องอะไรกับใครเยอะมากเลยนะ
เรื่องจะจัดระเบียบป้ายเนี่ยไม่ใช่ว่าความเป็นผู้ว่ากอทมไปเที่ยวกำหนดเอาว่า
ป้ายห้ามใหญ่ขนาดนี้ห้ามสูงขนาดนี้ไม่ได้
กำหนดได้อย่างเดียวคือมาตรฐานความปลอดภัย
พอสิ้นปีก็ให้ฝ่ายโยธาไปตรวจซิว่าป้ายนี้มันแข็งแรงไหม
เสาแข็งแรงไหมแต่เดี๋ยวนี้เรื่องความแข็งแรงไม่ต้องห่วง
เพราะว่ามีคนทำเป็นธุรกิจโอ้โหทำเสาใหญ่ๆ ทำโครงเหล็กใหญ่ๆแล้วให้คนไปเช่า
ยังไงก็ต้องเห็นอันนั้นแพงเป็นแสนนะครับ
ค่าเช่าต่อเดือนเนี่ยเป็นหลักแสน แต่ปัญหาที่ผมนำมาพูดก็คือว่า มันเป็นทัศนียภาพอุจาดมาก
ฟ้าไม่เห็นฟ้าแทนที่จะเห็นวิวตึกสวยเต็มไปด้วยป้ายละเกะละกะ
อันนี้ก็เป็นโจทย์อีกเรื่องหนึ่งอยากที่อยากจะตั้งคำถามว่า
ใครควรจะดูแลเรื่องพวกนี้ใครหรือเราจะปล่อยไว้อย่างนี้
หรือว่าใครจะคิดจะออกกฎหมายอะไรไหม จะมีกฎหมายของกอทมโดยเฉพาะไหม
เพื่อกำหนดความระเบียบเรียบร้อยของป้าย
เวลาไปต่างประเทศเนี่ยเราจะเห็นนะฮะป้ายเนี่ยเขาจะมีขนาดพอสมควรและเหมือนเหมือนกันหมด
ไม่มีใครใหญ่กว่าใคร แล้วยิ่งโดยเฉพาะเวลาเลือกตั้งเนี่ย
เดี๋ยวนี้ยังดีหน่อยนะฮะกรกตกำหนดว่าป้ายเลือกตั้งเนี่ยไม่ควรจะใหญ่เกินเท่าไหร่เท่าไหร่
สมัยก่อนหน้าเลือกตั้งเนี่ยรกมากที่สุด คือป้ายหาเสียง
ฉะนั้นตอนนี้ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของเมืองในเมื่อจะเอาเสาไฟฟ้าสายไฟทั้งหลายสายโทรศัพท์สายโทรเลขเดี๋ยวนี้โทรเลขไม่มีแล้วสายโทรศัพท์ลงดิน
ก็ต้องคิดด้วยว่า ทำยังไง ที่จะให้ป้ายโฆษณาทั้งหลาย ทำยังไงให้กรุงเทพไม่เป็นเมืองบ้าป้าย
ทำยังไงให้ชาวฝรั่งมังค่าเข้ามาดูเห็นกรุงเทพก็มีความอะไรสวยงามมีทัศนียภาพที่ดี
นี่ เขาปิดหน้าปิดตาไว้เขาปิดชื่อไว้
โดนปรับเข้าไปห้าร้อยข้อหาก็คือว่า
ขับรถโดยไม่ยอมให้รถฉุกเฉินไปก่อนครับ
เจอเข้าไปแล้วนะฉะนั้นฉะนั้นถ้าสมมุติว่า
ตำรวจเขาจะดูว่าเอ๊ะคุณอยู่ในภาวะที่จะขยับได้
หลีกซ้ายหลีกขวาได้แต่นั่งไม่รู้ไม่ชี้เลยนะ
โทรศัพท์เฉยนั่งเล่นไลน์เฉยรถติด
อ้างอย่างเดียวว่าจะให้ขยับไปไหนก็รถติด
เขาดูที่เจตนาครับ อันนี้ก็ เอามาเตือนให้ฟังว่า
เริ่มมีกฎหมายเขาใช้กฎหมายแบบนี้แล้ว
ตำรวจใช้แล้วเพราะว่าจะได้รักษาชีวิตคนที่เขาอยู่ในรถ
หวอรถพยาบาลข้างหลังเอามาฝากไว้เท่านั้นนะครับ
จะได้รู้ว่าเดี๋ยวนี้มีคดีตัวอย่างแล้ว
เขาจับกันแล้วแล้วโดนปรับไปแล้วห้าร้อยบาท
ข้อหาเอาอีกทีนึงขับรถโดยไม่ยอม
ไม่ยอมให้รถฉุกเฉินไปก่อน
นี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ สองสาม เรื่องครับ
ก็เป็นเรื่องที่เราก็เห็นกันและอยากจะร่วมกันแก้ไข

ตามที่คุณสุภาพเคยบอกที่บอกว่าเบี่ยงซ้ายขยับชิด
ได้เลยได้เลยถ้าช่วยกันจริงนะ
ใช่ค่ะแล้วคือรถไปได้จริงต่อให้รถติดแงกแบบไปไหนไม่ได้เลย
มันจะมีคือคือขยับซ้ายนิดขวานิดเนี่ยลดไปได้
แต่ต้องพร้อมใจกันนะต้องพร้อมใจกัน
เรามีคลิปให้ดูหลายครั้งแล้วพร้อมใจกัน ใช่ค่ะ

แล้วไปไม่ถึงโรงพยาบาลเสียชีวิตกลางทางเนี่ย

เรื่องสายเนี่ยก็ต้องแก้ไขกันจริงจังสักที

ถ้ามีเรื่องอะไรเนี่ยส่งมาได้นะคะ